คู่นี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคุณอ้ำอธิชาติแล้วก็ภรรยาคนสวยคุณนัทมีเรียนะคะ
ไปทำบุญกระถินค่ะที่วัดศรีเมืองจังหวัดน่านค่ะ
ทั้งลงมือช่วยชาวบ้านนะเก็บฝ้ายเพื่อเอามาเย็บ

เจ้าตัวเผยว่าการไปร่วมงานบุญครั้งนี้นะได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เป็นสะพานบุญเปิดบัญชีให้แฟนคลับเนี่ยที่อยากทำบุญ
นะคะก็สร้างหอศาสตราวุธค่ะแล้วก็หอเก็บพระพุทธรูปนะคะ
เพื่อวัดกู่เซี่ยวจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ
ด้วยส่วนภาพนะคะที่เป็นการทอฝ้าย
จนหลายคนแซวนะว่าเออเหมือนจีบกันใหม่ๆ
เจ้าตัวก็ตอบขำๆนะคะว่าก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ
แต่จะมีลุ้นทำลูกหรือเปล่านะคะตามที่โพสต์ไอจีไหม

ก็ขอปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติละกันค่ะ

ส่วนคนอื่นนี่ลูกเตะฟุตบอลแซงหน้าไปแล้วครับ

เพราะว่าเรามองว่ามันคือเรื่องของธรรมชาติ

มันก็เป็นเป็น หน้าที่ที่ต่างกันคนละแบบ

คงถอดเสื้อผ้าอย่างเดียวถ้าจะมีดู
เราไม่ถึงขนาดว่าพยายามจนมันท้อใช่ไหมครับ

ไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้พยายามจนจนจะต้องถอดใจ

เขายังโชว์ความหวานกันอยู่ทุกวันนี้เขายังหวานกันอยู่เลยนะนะคะ
ส่วนเรื่องของหมาสุดเลิฟน้องฮักกี้ค่ะ

เจ้าตัวยอมรับว่าเออก็เศร้าเล็กน้อย
แต่เข้าใจว่าทุกชีวิตมีเกิดก็ต้องมีตายเป็นเรื่องธรรมชาติ
หลังจากนี้ค่ะยังไม่คิดหาน้องหมาตัวใหม่มาเลี้ยงนะคะ
อันนี้เข้าใจมากๆเลยนะคนที่เลี้ยงสุนัขเนี่ย